จากระยองพาลงใต้ไปชุมพรครับ
ผู้ชายคนนี้ครับไม่รู้เป็นอะไร
จับเมียไปผูกกับประตู
แล้วก็จับลูกอายุเพียงแค่สี่เดือนเป็นตัวประกัน
เจ้าหน้าที่ต้องเกลี้ยกล่อมล้อมอยู่นานสองนาน

แล้วก็จะตบตีเมียให้ได้เลย

ถือมีดไว้ในมือด้วยครับแล้วก็ผูกเมียไว้ตรงประตูอยู่ตรงนี้
อกจากนี้มีลูกอายุเพียงแค่สี่เดือน

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์

ชาวบ้านเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยหน่อยคุณตำรวจ

แล้วเขาเป็นอะไรทำไมจับเมียมาผูกกับประตู
แล้วก็จับเด็กอายุสี่เดือนลูกของเขาแท้

เป็นมีดง้าวยาวด้วย

ไปถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นแรงงานชาวเมียน
มาชื่อว่าในมินอายุ ยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็ถือมีดเป็นมีดโอ้โหคล้ายๆเหมือนมีดพระมีดขอยาวๆนะครับ
เกือบเมตรน่ะ นอกจากนี้มือเนี่ยจิกหัวเมียครับชื่อว่านางซินอายุ ยี่สิบสาม แล้วก็ด่าเป็นภาษาพม่าตบหน้าเมียด้วย
แล้วเมียก็จะอุ้มลูกเห็นไหมฮะบนตักนั่นน่ะอายุสี่เดือนน่ะเมียโดนตบโดนตีโดยผัวของเธอครับในมินทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่
สวนกลับมาใส่ตำรวจเป็นภาษาไทยเขาบอกว่า ห้ามเข้าไป
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะเอามีดฟันคอเมีย
แล้วก็เอามีดไปเจาะที่คอเมียตลอดเวลาเหมือนขู่อะครับ
นี่ฮะนี่เห็นไหมถือแล้วถือมีดแล้ว
เจ้าหน้าที่ประสานติดต่อเพื่อนสนิทของนายมิน
มาช่วยคุยหน่อยนายมินก็เลยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เขาขอยาบ้าสิบเม็ดได้ไหม ขอยาบ้าสิบเม็ด
ต่อรองกับเพื่อนเพื่อนก็เลยมาบอกตำรวจว่าอ๋อ
เมื่อกี้นี้ไปคุยแล้วนะเขาอยากได้ยาบ้าสักสิบเมตร
เจ้าหน้าที่ครับสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเมียของในมิน
ร้องตะโกนบอกช่วยด้วยเจ็บเหลือเกินช่วยด้วย
ขอความช่วยเหลือประกอบกับเธอถูกเอาเชือกผูก
ติดกับประตูมือห้อยอยู่ข้างหนึ่งอยู่นานสองนานใช่ไหมครับ
มันเมื่อยแล้วแล้วมันก็ทรมานด้วยเธอก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ประเมินดูสถานการณ์ครับเตรียมปรับแผนจู่โจม
ในมินเนี่ยนะฮะเขาโทรมาหาเพื่อนแล้วขอให้ผู้ใหญ่เนี่ยเข้าไปพบเขาเพียงคนเดียว
ต้องการให้ผู้ใหญ่คนกลางเข้าไปคุยไปเคลียร์นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยอนุญาตให้เข้าไปหาแล้วจัดชุดราชเดชเตรียมพร้อมเอาไว้
ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ทางผู้ใหญ่ครับก็ไปเจรจากลายเกลี่ยเคลียร์ขอนำตัวลูกน้อยของนายมินออกมาก่อน
ไปคุยรอบนี้เนี่ยผู้ใหญ่ไปคุยเองฮะ เขายอม
เสร็จปั๊บเอาให้ลูกน้อยสี่เดือนออกมาแล้วก็แก้เชือกที่มัดมือเมียเอาไว้ตรงประตูเนี่ย
แก้เชือกออกแล้วก็ปล่อยเมียมาด้วยนี่ฮะวินาทีนี้
หลังจากนั้นเอาเด็กมาก่อนเนี่ยผู้ใหญ่ช่วยอุ้มเด็กก่อนเลย แล้วก็พากันกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกมาเนี่ยครับ
คือออกมาจากบ้านหลังที่ก่อที่เขากักเมียเอาไว้กักลูกเอาไว้เป็นตัวประกันนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านรีบพาสองแม่ลูกหนีออกมาทันทีครับชุดราชเดชเองก็เตรียมกระสุนยางปืนเลเซอร์แบบครบมือ
และสุดท้ายเข้าไปจับกลุ่มตัวในมินคนที่คลั่งจับเมียจับลูกเป็นตัวประกันได้เรียบร้อย
ใช้เชือกมัดมือมัดเท้าขึงขึ้นเปลสนามแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลตรวจหาสารเสพติดในทันทีครับ
มินคนก่อเหตุยอมรับว่าเสพยาบ้าไปสามเม็ดบวกกับสูบกัญชาอีกหลายครั้งก่อนก่อเหตุครับ
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวไปสงบสติอารมณ์นะครับก่อนจะสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ว่าอาจจะมีปัญหาคือชักหน้าไม่ถึงหลังเงินไม่พอก็เลยเครียด
แล้วทะเลาะกับเมียบวกกับเสพยาแล้วก็สูบกัญชาอีก
ก็เลยก่อเหตุไม่คาดคิดนี่คือร่องรอยบาดแผล
ที่เมียโชว์ให้เราดูครับบอกว่าเนี่ยข้อมือนี้เขาผูกหนูเนี่ยกับประตู
จนเป็นรอยถลอกเลยเห็นไหมฮะรอยแผลที่เกิดขึ้น
มินเคยถูกตำรวจจับก่อนหน้านี้พร้อมยาบ้ามาแล้วด้วยนะครับ
แล้วพอพ้นคุกออกมาเนี่ยในมินเองเขาบอกว่ารอบนี้
อยากจะกลับบ้านเกิดแล้วกลับพม่าดีกว่า
กลัวว่าถ้าอยู่ไปเดี๋ยวจะเครียดและก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ
ช่วยเมียช่วยลูกได้ส่วนนายมินเข้าคุกครับ